ข่าวนี้การเมืองเรื่องใต้เตียงการเมืองเรื่องบันเทิงมาอีกแล้ว
โอ้โหเรื่องนี้ต้องตามต่อเนื่องนะ
คุณมันเริ่มจะซับซ้อนมันเริ่มจะมีการออกมาฟ้องกันไปฟ้องกันมาแล้วนะ

เพราะว่าฝั่งอดีตรองนายกก็ไม่ยอมเหมือนกัน
จะเอาผิดกับฝั่งผู้หญิงถูกไหมไม่ใช่แค่ผู้หญิงนะ
สามีด้วย พ่อแม่ผู้หญิงด้วย ครับ ใช่ฮะ
เพราะอะไรล่ะเรื่องของการช่อกงสินสอด
คือเรื่องนี้ฝั่งอดีตรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะ
ก็ไปแจ้งความมาแล้วไปแจ้งความมาบอกว่า
จะเอาผิดกับสองสามีภรรยาพ่อแม่ของฝ่ายหญิงด้วย
คือไปแจ้งความที่สอนอบางชันตั้งแต่เดือนธันวาปีหกห้าเลยนะ
บางยี่ขันคุณสนบางยี่ขัน สนบางยี่ขันขออภัยคุณผู้ชม
ทีนี้คือข้อหาที่ไปแจ้งความเนี่ย
คือข้อหาร่วมกันช่อกงแล้วก็เรียกสินสอด
แล้วก็ทรัพย์ที่ไปสู่ขอฝ่ายหญิงคืนนะคะ

มันเป็นการช่อกงสินสอดยังไง

เขาสรุปสำนวนส่งฟ้องสารเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
ซึ่งศาลก็นัดผัดฟ้องไปเมื่อวันที่สิบมกราที่ผ่านมา
ทีนี้ฝ่ายหญิงสามีแม่ของฝ่ายหญิงไปสารไปรับทราบข้อกล่าวหา
แต่ว่าพ่อของฝ่ายหญิงไม่มา
ไม่ยอมมาสารก็โดนออกหมายจับ
ทีนี้คุณผู้ชมฟังดีนะ
ฝั่งอดีตรองนายกบอกแบบนี้

ใช่ค่ะบอกว่าผมรู้จักกับฝ่ายหญิง
และคบหากันและหลงรัก

ผมหอบเอาทรัพย์สินไปสู่ขอกับพ่อแม่ของฝ่ายหญิง

เอาไปมีทั้งพวกแบบเงินสดแหวนเพชรทองคำ
รวมแล้วเนี่ยล้านหกแสนเลยนะ
แล้วหลังจากนั้นก็ดูแลเรื่องการเงินให้กับฝ่ายหญิง
โอ้โหพอบอกตัวเลขรวมทั้งหมดรวมแล้วสิบเก้าล้าน ครับ
ล้านที่ทุ่มเทให้มารู้ทีหลังไงว่าอ้าว
ฝ่ายหญิงจดทะเบียนสมรสแต่งงานแล้วกับนายกอที่บอกเป็นลูกความของทนายตั้ม
อย่างนี้นี่คือการทำเป็นขบวนการใช่ไหม
หลอกลวงเป็นขบวนการทั้งครอบครัวเลยก็เลยไปแจ้งความไปร้องเอาไว้
ใช่ค่ะ อันนี้คือพอเราได้ข้อมูลจากฝั่งนี้มานี่เราก็ต้องดูนะ
ข้อมูลจากฝั่งอดีตรองนายกเราก็ไม่ก้าวล่วงเพราะว่าไปถึงชั้นศาลแล้ว
ก็เป็นขั้นตอนตามปกติทางศาลนะฮะ
แต่ทีนี้ถามว่าทางทนายตั้มเนี่ยจะแก้เกมยังไงในเมื่อฝั่งอดีตรองนายกยอยักษ์เนี่ย

จริงเมื่อวานเท่าที่ดูความเคลื่อนไหวของทนายตั้มแต่ละโพสต์เนี่ยทนายตั้มก็มั่นใจแหละ
เพราะทนายตั้มก็บอกว่ามีหลักฐานต่างพร้อมจะเปิดพร้อมจะสู้เหมือนกัน
จนบอกว่าให้รอดูความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นวันนี้ แล้ววันนี้เก้าโมงเป้งก็มีความเคลื่อนไหวเหมือนกัน
เด็ดฮะทนายตั้มเปิดเผยเรื่องใหม่ออกมาอีกแล้ว

พร้อมกับนายกอลูกความ
เพื่อแจ้งความกลับอดีตรองนายยก

โดยบอกว่าไม่มีเหตุการณ์ที่อดีตรองนายยกยอยักษ์

เป็นการแต่งเติมข้อเท็จจริงเพื่อให้เข้าข้อกฎหมายว่าตัวเอง
สามารถเรียกคืนทรัพย์สินหรือสินสอดที่เคยให้กับฝ่ายหญิงได้เท่านั้น

ก็มีภรรยาที่จดทะเบียนสมรสมาสิบปีอยู่แล้วนี่นะ
และพอรู้ว่าทนายตั้มจะแถลงเปิดประเด็นเรื่องนี้
ก็โอ้โหถึงขนาดลงทุนไปทำการหย่ากับภรรยา

มกราคมก่อนที่ทนายตั้มจะแถลงข่าวเพียง๑ชั่วโมง
คืออันนี้ที่ไปหย่าเพื่อจะเอาเอกสารใช่ไหม
ใช่อันนี้เรื่องใหม่เลยนะคุณ
เรื่องใหม่เลยนะต้องวงเล็บเอาไว้เลยว่าทนายตั้มพูดแบบนี้
ว่าเขาลงทุนไปหย่ากันกับภรรยาหนึ่งชั่วโมง
ก่อนที่ทนายตั้มจะแถลงข่าวเรื่องนี้ให้เป็นเรื่องใหญ่โตนะครับ

ที่ว่าการอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเวลา แปดนาฬิกาห้าสิบสามนาที
เพื่อที่อดีตรองนายยกยอยักษ์จะเปลี่ยนสถานะตัวเอง
เอื้อต่อการดำเนินคดีเรียกเอาทรัพย์สินคืนจากฝ่ายหญิง

ในการที่จะให้ข้อข้อกฎหมายว่าจะขอคืน
ทรัพย์สินที่มีการไปมั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
โดยการทำตัวเองให้โสด
อดีตรองนายกเนี่ยกับภรรยา
ซึ่งตอนนี้เป็นอดีตไปแล้วด้วยนะครับ
ได้มีการไปจดทะเบียนหย่ากัน

จดทะเบียนหย่าเพื่อเอาใบหย่ามามายืนยันเลยไง

ใช่แล้วทีนี้พวกแบบทรัพย์สินที่ทางอดีตรองนายก
บอกว่าให้เงินกับฝ่ายหญิงไปซื้อคอนโด
คือเรื่องนี้เขาบอกว่าทางฝั่งอดีตสามี
คือตัวในกรซื้อคอนโดสามล้านตั้งแต่ปีหกสองแล้ว

แต่อดีตรองนายกเพิ่งรู้จักกับฝ่ายหญิงปีหกห้า
มันเป็นไปไม่ได้ทนายตั้มบอกแบบนี้
ดังนั้นอดีตรองนายยกไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคอนโดตรงนี้แน่นอน
แล้วเรื่องเงินทองต่างที่เมื่อกี้ทางฝั่งนั้นเขาบอกว่าอะไร
สิบเก้าล้าน ลอย ทนายตั้มบอกว่าอ้างลอย
เออนี่แหละ ค่ะ ฟังทนายตั้มอีกไหม ครับ ไม่จริงครับมันไม่มีพิธีสู่ขอเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีการอย่างเงี้ยถ้าเกิด

ว่ามีจริงนะเอาผมท้าเลยครับให้เอาภาพในงานมาสักนิดนึงผู้หลักผู้ใหญ่
มีใครไปงานบ้างนะครับเพื่อนๆก็ได้พิธีใหญ่โตขนาดนี้
แล้วตัวเองเวลาไปไหนเนี่ยก็มักจะถ่ายรูปกับผู้หญิงไปโชว์เพื่อนอยู่แล้ว
นะครับและไอ้พิธีสำคัญที่บอกว่ารักรักจริงรักผู้หญิงจริงนะครับ
ทำไมถึงไม่มีไม่มีมาโชว์ล่ะไม่เห็นมีรูปมาเลย
ก็มีแต่คำกล่าวอ้างขึ้นมาลอยๆเท่านั้นเอง
ทนายตั้มบอกแบบนี้ถ้าเกิดว่ามีจริงสู่ขอกันจริงเป็นไปได้เหรอ
จะไม่มีช่างภาพในงานจะไม่มีคลิปคลิปวิดีโอ
เอารูปในงานออกมาให้ดูเอารูปในงานออกมาโชว์เลย
ใช่อันนี้มีแต่รูปที่เหมือนไปถ่ายกับครอบครัวฝ่ายหญิงเท่านั้นเอง
รูปนี้มันถูกเผยแพร่ออกมาแล้วนะครับแต่ไหนล่ะรูปในงาน
ใช่ มีใครเกี่ยวข้องกับงานไหม
มีอะไรนะเขาเรียกว่าใครนะสักขีพยานไหม
เท่ากงเท่าแก่มาอะไรแบบนี้พ่อแม่ฝ่ายชายฝ่ายหญิงมาแบบนี้มีไหม
ทนายตั้มบอกด้วยนะบอกว่าลูกความของทนายตั้ม
ก็คือฝั่งสามีฝั่งนายกรไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลย
ไม่ได้จะมาทำเป็นขบวนการหลอกลวงอะไรเลย
แล้วพอรู้คือลูกความของทนายตั้มเนี่ย
แค่พอรู้ว่าฝ่ายหญิงนอกใจก็ขอหย่า
แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยลูกความของทนายตั้มเนี่ย
ก็ทำธุรกิจส่วนตัวก็มีฐานะอยู่แล้ว
จะต้องไปเอาทรัพย์สินของใครมาเพื่ออะไร

ตอนนี้ก็ขอความเป็นธรรมให้กับลูกความฝั่งเขาด้วย
แล้วก็ครอบครัวลูกความด้วยนะทนายตั้มบอก

หากเรื่องนี้อดีตรองนายยกออกมาพูดความจริงอย่างลูกผู้ชาย

แต่กรณีนี้กลับมาโยงให้คนอื่นโดนคดีช่อโกง

ท้าเลยนะถ้าหากมีพิธีสู่ขอจริง
ปล่อยรูปในงานออกมาโชว์ได้เลย
เดี๋ยวผมจะเอารูปนี้เอามาส่องดูซิ

เอามาดูสิว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ

จะพลิกไม่พลิกหรือจะอะไรยังไง
เดี๋ยวรอตามต่อแล้วกันค่ะคุณผู้ชม